คุณผู้ชมมันมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะคะ
ซึ่งมันเกิดจากแม่หมูพิมพากา

แม่ของน้องนายนพัฒน์ที่ฮอตที่ยังโสดนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ

ด้วยความที่แม่หมูเขาโพสต์ภาพนี้นะคะ
เขามีคลิปนะคะเป็นคลิปนะคะที่บอกว่า

เพื่อหนังเนี่ยแหละค่ะเขารักนักรักหนา
เขาเตรียมเสื้อตัวนี้เอาไว้ให้ว่าที่ลูกสะพ้าย
จะเป็นของเธอหรือเปล่าไปดูคลิปนี้ก่อนค่ะ
ตั้งแต่อายุยี่สิบสามใส่ซ้อนมอเตอร์ไซค์แฟนตอนนั้นมีแฟนขับมอเตอร์ไซค์ ไม่ใช่ มีแฟนตอนยี่สิบสาม

บอกเลยว่าแม่เก็บไว้ไม่ยอมให้ใครอะ

เคยเคยจะให้จะให้แล้วแขนเขายาวไม่พอ
เออได้ยิน
คะได้ยินไหม แม่บอกว่าก็จะให้เขาแหละแต่เขาแขนยาวไม่พอ
ฉันเลยค่ะ ซึ่งทางเราก็เตรียมให้พร้อมค่ะ ไปดูสิคะนี่
นะคะ จัดใหญ่ให้เลยนะคะคอมเมนต์เชียร์เยอะเนาะแล้วถ้าใบเฟิร์นใส่เสื้อหนังแม่หมูจะเป็น นี่ไงเตรียมให้เลยค่ะ
พี่ต้นหอมค่ะสกุลตลานั่นเองนะคะ
ชื่นชอบน้องนายแบบว่ารักเวอร์เป็น เอฟ ซี
พี่เขาออกตัวแรงมากบอกว่าฉันก็รักของฉัน
แล้วพี่ต้นหอมเนี่ยเคยมีโอกาสแชะภาพคู่กันกับน้องนาย
แชะภาพไม่พอส่งไปให้แม่เขาดู

เราก็สารฝันให้พี่ต้นหอมนิดนึงนะคะด้วยการ

ชุดเสื้อหนังเป็นไงเข้า
แต่เสื้อหนังตัวนี้มันแขนยาวไง
แขนยาวไม่พอพี่ต้นหอมเนี่ย
แขนยาวไม่พออีกแล้วมีใครกันมีใครจะใส่ได้
คนนึงดิฉันว่าแขนเนี่ยน่าจะยาวพออยู่นะ
พี่โอปอล คู่จิ้นเหรอ พี่โอปอลเนี่ยนะบอกเลยนะคุณผู้ชมว่า
เป็นอีกหนึ่งคนที่รักแล้วก็ประทับใจในตัวน้องนายมาก

มีสารแล้วไงเขารักของเขา

คุยกับน้องนายมาแล้วตอนวันเกิดอุ้ยตอนนั้นเนี่ย
เขินจนเสียทรงเสียอาการ
แต่ที่เสียอาการมากกว่านี่น่าจะเป็นหมอโอ๊คนะ
เดี๋ยวให้ดูคลิปย้อนหลังกันสักหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวค่อยคุยกัน เป็นไงบ้างลูก

ตัวเลือกเนี่ยเข้ามาสามคนแล้วนะสามคนสุดท้ายเนี่ยยังไม่
แม่หมูโทรหาฉันเลยบอกโอ้โหแจ๊กกะลีนอะไรวุ่นวายขนาดนี้

แม่หมูเขานี่แหละค่ะจะเป็นคนบอกว่า
จะเลือกใครแล้วเสื้อตัวนี้ทำไมแบบตั้งใจเก็บให้ว่าที่ลูกสะพ้าย

คือเสื้อตัวเนี้ยแม่เก็บมาตั้งแต่แม่ประมาณยี่ห้ายี่หกอะเนาะปัจจุบันแม่ก็ห้าสิบเอ็ดแล้ว มันแขวนอยู่ในตู้อะคือเสื้อตัวอื่นล็อตอื่นอะแม่ก็จะเพิ่มไซส์ไปเรื่อยๆห่วงมากอะแล้วก็แพงมากด้วย คือในในตอน
นั้นเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วอะซื้อราคานี้มันแบบแพงมาก
เขาเรียกอะไรอะห่อไว้อย่างดีเนาะรอวันเออ คนที่เหมาะสมกับ
เสื้อตัวเนี้ยแล้วเธอถึงจะจะให้ใบเฟิร์นก็แขนยาวไม่พอนะ คือเสื้อหนังอะมันไม่สามารถแก้ได้
มันไม่สามารถแบบเอาไปตัดแขนให้สั้นหรืออะไรอย่างนี้ได้มัน

แดนอุ้ย เสื้อเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแจ็คได้เสื้อมา
สะพ้ายคนนั้นที่คุณแม่เลือกคือ

เราจำลองเนี่ยเออแต่ไม่ใช่เสื้อคุณแม่นะเอออะไม่รู้ใครจะใส่ได้หรือเปล่า

พลอยเธอแต่งงานแล้วนะเห็นเรียบแล้วไงถ้าน้องใส่เสื้อได้ก็นั่นก็หมายถึงว่าน้องคือ

ฉันว่ามันไม่ได้แค่พอดีที่แขนนะพลอย
คือไม่รู้ว่าเสื้อมันเล็กหรือตัวเธอใหญ่

ไม่ใช่หรอกจริงคือมันติดเนื้อ

แม่หมูฉันว่ายุ่งมากเลยแม่หมู

ไม่น่าโพสต์เลยเนี่ย อะไหนยังไง เชอรี่ได้ไหม

อีกนิดนึงก็จะพอดีแล้วอะ

แขนเชอรี่ก็ว่ายาวมันต้องให้ผู้ชายใส่

ฉันได้ ได้จริงเนี่ย ว้าย เดี๋ยวพี่แจ๊คเป็นคนที่ถูกเลือกเหรอ?

หมูบอกว่าเสื้อที่เห็นที่แกโพสต์อะ

ขายไปนะคะทั้งหมด สองพันห้าร้อย บาทนะคะ

แต่ว่าท้ายสุด แอบลองเป็นลูกค้าเขาบ่อย

นี่มันถือว่าเป็นกลยุทธ์การตลาดที่ได้ผลสำหรับสาวนะ

ก็ไปจับจองไปดูกันได้ในอิน

ต้องเป็นหนูแล้วล่ะค่ะสะพายหน้าม้า

ตอนนี้น้องนายโสดจ้า